รวมไปถึงคนดังในวงการบันเทิงบ้านเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
หนึ่งในนั้นก็คืออานัทลาพาณิชย์นี่แหละค่ะนักแสดงหนุ่มหน้าเข้มของเรานะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่ชาวเน็ตเขาขุดเจอ
พระเอกหนุ่มผิวเข้มอานัทลาพาณิชย
แล้วก็พระเอกหนุ่มอีกคนนึงที่ถ่ายรูปสนิทสนมกับบุคคล
หน้าตาละไม้คล้ายกับไซสนะแก้วพิมพา

แล้วก็เซเลบิตี้ชาวลาวมาโพสต์
หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่านุ่มอานัท
มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือไม่

ภาพดังกล่าวเป็นตัวเขาจริงนี่แหละ
แต่คนในภาพที่ถ่ายรูปด้วยไม่ใช่ไซสนะ

เวียงจันทร์ประเทศลาวเมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะ
จากนั้นอานัทยังเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ต่อว่า

แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอีกฝ่ายค้ายาเสพติด

เขาคงไม่บอกเราหรอกนะว่าเขาขายยา
พร้อมกับย้ำนะคะว่าไปรับงานโชว์ตัวแค่นั้น

ซึ่งหลังจากที่มีข่าวเกิดขึ้นก็มีคนเข้ามาสอบถามบ้าง
แต่ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรนะคะ

ก็เป็นดาราคนในวงการบันเทิงบ้านเราเหมือนกันนะคะ